เดี๋ยวเราไปดูเรื่องราวข่าวต่อไปนะครับ
ผมจะให้พูดถึงเรื่องราวของอนาคตพี่ซิโก้ดีกว่า
วันนี้นะครับกับการเดิมพันธุ์ตำแหน่งของพี่ซิโก้
ที่บอกว่าถ้าไม่ชนะชนบุรีจะขอลาออก
ไปติดตามหน่อยนะครับเสียงสะท้อน
จากแฟนบอลที่แพสเตดียมแฟนบอลการท่าเรือนะครับ
จากคุณเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีครับ
ผมอยู่ที่สนามแพสเตดียมนะครับ

การท่าเรือเปิดบ้านต้อนรับชนบุรีนะครับ
ก็อีกไม่กี่อึดใจครับเกมก็จะเริ่มขึ้น
แต่ว่าสิ่งสำคัญในเกมนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นเกมอีกหนึ่งเกม
ที่มีเดิมพันสูงเลยนะครับนั่นหมายความว่าเดิมพันอนาคตของ
ซิโก้กับการท่าเรือครับเพราะว่าหกเกมก่อนหน้านี้ไม่ชนะเลยนะครับ
แล้วก็วันนี้เนี่ยคำถามเกิดเลยนะครับถ้าไม่ชนะชนบุรีอีกนี่
โค้ชซิโก้จะอยู่หรือไป ทั้งที่ก่อนหน้านี้โค้ชซิโก้เองก็ออกมาพูดแล้วด้วยนะครับ
ว่าวันนี้ถ้าไม่ชนะอีกพร้อมจะยื่นซองขาวครับข่าวที่เกิดขึ้นแล้วก็ความคิดของพี่ซิโก้ที่เกิดขึ้นเนี่ย
แฟนบอลคิดเห็นอย่างไรไปฟังเสียงครับ โอ้ถ้าผมเป็นแฟนท่าเรือมาตั้งแต่เด็กเลยครับ
ประมาณปีสองสี่ครับ ดูท่าเรือมาตั้งแต่ปีสองสี่
กี่ปีแล้ว สามสิบกว่าปีครับเอ่อ
เห็นจุดเปลี่ยนแปลงที่เด่นขึ้นมาเลยของยุคพี่โก้คือความฟิตพละกำลัง แล้วก็แทคติก ที่มาแล้วก็มามาเติมมาเติมสิ่งที่ขาดมากกว่านะที่ผมเห็นนะ
แต่ว่าไอ้ที่ผลงานมันออกมาไม่ดีก็คืออย่างที่บอกไป ผมว่ามันมันเร็วไปในการตัดสินใจผลงานของคนคนหนึ่งกับโค้ชคนหนึ่ง
ผมว่าน่าน่าจะให้โอกาสโก้เขาทำต่อแล้วกันครับในความคิดเห็นส่วนตัวของผมเลยนะครับ
สำหรับผมนะฮะ ในความคิดของผม ถือว่าส่วนใหญ่ผมไม่ ผมว่าไม่เห็นเพราะอะไรว่าแค่แกเขาเพิ่งทำทีม นะฮะ
แต่ถามว่าแฟนบอลส่วนใหญ่นี่ ยังเชื่อแกอยู่ นะฮะยังเชื่อฝีมือในการทำทีมอยู่
เราต้องให้โอกาสเขา ถูกไหมฮะใครจะว่าไงผมช่างแต่สำหรับแฟนบอลส่วนใหญ่
ส่วนใหญ่สำหรับผมด้วยเหมือนกันโซนซีข้างบนนะฮะบางคนเห็นด้วยไม่เห็นด้วยแล้วแหละ
แต่แฟนบอลส่วนใหญ่ยังติดตามแกอยู่ยังเชียร์แกอยู่ไม่ต้องห่วงวันนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์
มีอะไรต้องแก้ไขบ้างครับเกม เอ่อถ้าแก้มันต้องแก้ทั้งหมดอยู่ที่โค้ช
พวกผมมีหน้าที่เชียร์ ส่วนใหญ่มีหน้าที่เชียร์ วิจารณ์ก็วิจารณ์ไป
แต่ผมยังมั่นใจว่าผมยังเชื่อในฝีมือของพี่โก้
เราเป็นแฟนบอลที่เชียร์ ต้องเชียร์แล้วต้องรับสภาพให้ได้ว่าบอลเป็นยังไง
ชนะเราดีใจแพ้แล้วก็เสียใจเสียใจในเกมกีฬาจบมิตรภาพเหมือนกันตามปกติ
เสียงสะท้อนจากแฟนบอลส่วนใหญ่นะครับก็อยากให้พี่ซิโก้เนี่ยทำทีมต่อ
แล้วก็แต่ว่าถ้าดูจากสถิตินี่น่าเป็นห่วงเลยนะครับ
แล้วก็ชนบุรีเองเนี่ยถือว่าเป็นสโมสรที่ทำให้โค้ชคู่แข่งเนี่ยตกงานมากที่สุดในลีกนะครับ
คู่นี้จะคิกออฟเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับ
หลังจบเกมต้องดูบทสัมภาษณ์อีกครั้งนึงว่ามาดามแป้งจะว่ายังไงนะครับ
ผมสุรพัฒน์จารุมณีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานครับ
ใกล้จะเตะแล้วอีกสิบนาที
ครับก็กลายเป็นเกมคู่ใหญ่นะครับที่หลายคนก็จับตามอง
เหนือจากเกมที่มีการลุ้นแชมป์หรือว่าแย่งที่สองกันอีกสองคู่นะครับ